อีกหนึ่งคดีนะครับตำรวจจังหวัดสาแก้วนำหมายสารไปบุกจับแก๊งวัยรุ่นที่มีการฉุดเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ด ปีไปรุมโทรมข่มขืน
การจับกลุ่มครั้งนี้สร้างความยินดีให้กับชาวบ้านในพื้นที่ แต่เบื้องต้นผู้ผู้ต้องหานั้นยังคงให้การภาคเศษอยู่นะครับ
ตำรวจภูทรหนองหมากฝ้ายนำหมายสารจังหวัดสาแก้วเข้าไปควบคุมตัว
นายสรจิตพรมสิริอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
จากบ้านในตำบลหนองหมักฝ้ายอำเภอวัฒนานครจังหวัดสาแก้ว
ไปสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษอยู่
ขณะที่เจ้าหน้าที่ยังคงยืนยันว่ามีหลักฐานสามารถเอาผิดได้รวมทั้ง
และผู้เสียหาย คดีนี้สืบเนื่องมาจากว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชายนำโดยนายสรจิตนั้น ไปฉุดเด็กหญิงวัย สิบเอ็ด ปี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ไปข่มขืน แล้วให้พักพวกอีก สาม คนรุมข่มขืนซ้ำตั้งแต่กลางดึก
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาครับ
เด็กหญิงหวาดกลัวแล้วก็หนีเตลิศออกจากโรงพยาบาล
กู้ภัยนำตัวไปส่งเพื่อตรวจร่างกาย
สุดท้ายเด็กก็ยอมกลับบ้านแล้วก็ให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
จนกระทั่งในวันนี้ศาลจังหวัดสาแก้วจึงออกไม้จับ
นายสรจิตแล้วก็พวกอีกสองคน
ขณะเดียวกันผู้เสียหายได้ไปชี้จุดเกิดเหตุที่กระท่อม
ภายในไร่แห่งหนึ่งพบร่องรอยของการมั่วสุม

ชาวบ้านระบุว่ามักมีวัยรุ่นไปเสพยาเสพติดและก็ฉุด

และหลังทราบข่าวว่าสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุ

จากว่าที่ผ่านมาต้องหวาดภาวะกับพฤติกรรมของแก๊งอันตภัณฑ์กลุ่มนี้เป็นอย่างมาก
แต่ก็ไม่กล้าที่แจ้งบ่อแสกับเจ้าหน้าที่
เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายครับ